ติดนะคะภารกิจของกู้ภัยใจพระค่ะ
พี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นั่นเองค่ะ
วันก่อนหน้านี้นะคะก็ไปช่วยเหลือกันที่บ้านหลังนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านนะคะอยู่ที่ชุมชนตรอกสิงโตวัดดงมูลเหล็กนั่นเองค่ะ
พี่บินเนี่ยนะคะก็เดินไปพร้อมทีมงานร้องเพลงเฮฮาเลยคุณผู้ชม
สไตล์เลยนะไปเคาะประตูบ้านหลังเล็กหลังหนึ่งหลังนี้นะคะ
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านคืออดีตนักร้องดังคุณผู้ชมนะคะ
คุณแสงสุรีรุ่งโรธค่ะคนนี้ดังมากเลยนะ
รุ่นคุณป้าคุณน้ารู้จักกันหมดเลยค่ะ
เป็นเจ้าของเพลงรักสาวเสื้อลายค่ะ
ดังยุคเดียวกันกับคุณสดใสรุ่งโพทองเลยค่ะคุณผู้ชม
โดยพี่บินพี่เอกพันธ์ถึงก็อึ้งเลยนะคะ
เพราะคุณอาแสงสุรีเนี่ยคือนักร้องในดวงใจค่ะ
พูดติดตลกด้วยนะคะบอกว่าเนี่ยตอนเด็กยังเคยหนีโรงเรียนไปดูคอนเสิร์ตคุณอาเลย
ไปชมคลิปเลยค่ะ มีลุงโลดไอ้น้องไม่ได้แล้ว โอ้นะคะ

ใช่นะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะ
คุณอาแสงสุรีนะคะก็พาเดินเข้าไปในบ้านคุณผู้ชม

ภรรยาคุณอาแฟนคุณอาน่ะไม่อยู่ด้วยแล้ว

แต่ว่าสองเดือนที่ผ่านมาไม่มีงานไม่มีเงินเลยคุณผู้ชม
โดยระหว่างพูดคุยกับคุณอาแสงสุรีค่ะ
ยังร้องเพลงให้ทีมงานฟังอย่างสนุกสนานนะคะ
ควักเงินให้เลยค่ะหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ถือว่าเราเจอบุคคลในวงการบันเทิงนะครับ
ก็คือ เรียกว่า อาจารย์แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ

เพลงมันดังนี่ประมาณเป็นสี่สิบห้าสิบเพลงนะพี่นะ

โอเคนี่ผมมอบให้ ไอ้ตาข้างนี้

หนึ่งหมื่นบาทเอ้ยอนุโมทนานะครับ ค่ะ

กลายเป็นดราม่าโอ้โหตอนนี้เดือดสุดค่ะ

การตั้งตู้ปันสุกหรือว่าตู้ปันน้ำใจแล้ว

เพราะมองในแง่ดีคือการแบ่งปันน้ำใจนะคะ

ในขณะที่ยังมีบางกลุ่มบางคนเนี่ย

พี่ไทยเอกพันธ์นะคะถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
พี่ไทยบอกกับเราว่าจริงแล้วก็เคยคิดทำโครงการนี้มาก่อนนะ

เพราะเล็งเห็นแล้วว่าปัญหามันอาจจะเกิดขึ้น

อย่างไรก็ตามนะคะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะแก้ไขได้
หากคนไทยใส่ใจคิดจะแบ่งปันให้กันจริงค่ะ

ใช่บางทีแป๊บเดียวขนหมด

แล้วคนอื่นไม่ได้แล้ว
ไอ้คนที่เขามีน้ำใจ

ถ้าเกิดมีคนมีสามัญสำนึกที่ดีนะ
มันออกมาจิตใจแล้วของพวกนี้มันสอนกันไม่ได้ด้วย

เอาไปช่วยเหลือครอบครัวจุนเจือครอบครัว
แต่ทีนี้เราต้องเอาไปอย่างพอดีนะครับ
ต้องการอะไรวันนี้ต้องการอะไรหยิบไปอย่างพอดี

ใช่ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าตู้ปันสุก
แบ่งสุขปันน้ำใจมีอะไรก็ต้อง
เผื่อคนอื่นด้วยแบ่งปันกันไปนะครับ

เรื่องของการแย่งชิงสิ่งของเข้าของในตู้ปันสุกเนี่ยนะคะ
หนึ่งในนักแสดงของเราค่ะพี่แท็กพระรันยูเนี่ย

ชาวบ้านบางคนมาแย่งชิงกันจนเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันก็มีเหมือนกัน
พี่แท็กโพสต์ด้วยความโกรธเลยนะเพราะว่า

ใครมีอะไรเนี่ยก็มาใส่แบ่งกัน
แต่บางพื้นที่มาแย่งกันไม่ต่อแถว

ใครที่ไหนจะอยากเอามาใส่ใจ

ต้องกลัวหมดหรอกคนมีน้ำใจอยากช่วยเหลืออีกเยอะ

สันดาลคนไทยบางคนนะแก้ยังไงก็ไม่หาย

ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบเห็นด้วย
กับคุณพ่อแท็กมากมายเลยนะคะจริงแล้วเราคนไทยอย่างที่
คนไทยเป็นคนมีน้ำใจ คนไทยเป็นคนมีมารยาทเพราะฉะนั้นแบ่งกันกินแบ่งกันใช้แบ่งกันทานนะคะเพราะว่ายังไงอย่า งที่บอกแหละว่าคือคนที่มีน้ำใจเขาก็ ยังอยากจะหยิบยื่นและปันน้ำใจ อืม ใช่ อืม

เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเอาไปแต่พอดีนะจ๊ะ
อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ตู้ปันสุขไม่ใช่ตู้ปันเซ็งนะ